สมุทรสาครเนี่ยมีเหตุการณ์สามีตามง้ออดีตภรรยาไม่สำเร็จ
พูดคุยกันไม่รู้เรื่องต้องใช้ความรุนแรงตัดสิน
ก็คือคว้าปืนออกมายิงพันรยาของตัวเองเสียชีวิต
ในขณะที่ให้อาหารแมวอยู่ที่หน้าบ้าน
และหลังจากนั้นหันปืนกระบอกเดียวกันเนี่ย
ไปยิงเพื่อนสนิทของอดีตพันรยาได้รับบาดเจ็บ
สุดท้ายแล้วตัวเองค่ะตกใจหลังจากก่อเหตุ
ซัดยาค่าย่าเข้าไปแล้วขี่รถจักรยานยนต์

ยังไม่ทราบว่าจากการกินยาค่าย่าไปแล้ว
อาการเป็นยังไง บ้างและไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ เออ
ตำรวจสพบังโทรัฐเข้าตรวจสอบเหตุผู้หญิง
ถูกยิงเสียชีวิตภายในบ้านพักหลังหนึ่งนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ
หน้าบ้านที่เกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่ไปถึง
ไปพบศพของนางสาวปานทิพย์มากเปี่ยม
อายุ สี่สิบห้า ปี นอนหงายจมกองเลือดนะคะ

ไปพบบาดแผลถูกยิงที่หน้าท้องด้านขวา

ขณะเดียวกันยังพบอาวุธปืนลูกซองหนึ่งกระบอก
และปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง สามปลอกตก

สอบปากคำนายอมรเทพเนียมนาคอายุยี่สิบเอ็ดปี

นายธนพลเนียมนาคอายุสี่สิบหกปี

ลูกชายบอกว่าก่อนหน้านี้พ่อกับแม่

คำว่าที่อื่นก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ
ไปอยู่บ้านใกล้บ้านอยู่ติดกัน
แม่ก็เลยย้ายออกไปบ้างไปอยู่บ้านยาย
ซึ่งอยู่ใกล้กันอยู่ระแวกเดียวกันหมดเลย

ก็เลยมาขอแม่ขอย้ายกลับมาอยู่บ้านหลังเดิมได้ไหม
ก็พยายามง้อขอคืนดีพยายามมาพูดมาคุยเนี่ยนะคะ
ลูกชายได้เล่าให้ฟังว่าแม้แม่จะไม่ยอมใจอ่อน
แต่ก็ไม่ได้ดุด่าว่ากล่าวไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะ
ช่วงแรกก็พูดคุยกันดีนะคะ
แต่ทีนี้ที่มาของเหตุการณ์ก็คือเมื่อวานนี้
พ่อต้องไปขึ้นศาลในคดีครอบครองอาวุธปืน
ทีนี้มาชวนแม่บอกไปเอาปืนที่เก็บไว้ในห้องพันรยาใหม่
ซึ่งเลิกกันไปแล้วเนี่ยนะพาไปหน่อย

โมโหค่ะจนช่วงเช้าของอีกวันนี้นะคะ
ช่วงเช้าวันนี้พ่อก็เลยมายืนดักรอแม่อยู่ที่หน้าบ้านของยาย
แล้วใช้อาวุธปืนลูกซองยิงแม่
ขณะที่แม่กำลังให้อาหารแมวจนแม่เสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านเลย
แล้วก็หันปืนกระบอกเดียวกันไปยิงเพื่อนสนิทของแม่
ได้รับบาดเจ็บซึ่งเพื่อนสนิทออกมาเห็นเหตุการณ์พอดีนะคะ
ฟังเสียงลูกชายผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังอีกครั้งค่ะ
เพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตที่ถูกยิงเหมือนกันเนี่ยนะคะมีชื่อว่านางสาวถาวรสกุลเต็มอายุ สี่สิบสาม ปีนะคะ
เปิดเผยบอกว่ารู้จักกับผู้ก่อเหตุมาตั้งแต่

อยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุเพื่อคอยดูแลแม่ของผู้ตาย
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุตัวเองกำลังเดินออกมาที่หน้าบ้าน
เตรียมขึ้นรถจะขับรถไปส่งของซึ่งจะไปกับผู้ตายนั่นแหละ
หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
หนึ่งนัดวิ่งมาดูแล้วก็ได้ยินเสียงผู้ตายเรียกชื่ออดีตสามี
จากนั้นผู้ก่อเหตุเห็นว่าเพื่อนสนิทคนนี้วิ่งเข้ามา

มาเห็นเหตุการณ์พอดีหันปืนกระบอกเดียวกันนะคะ
ไปยิงใส่ตัวเองเนี่ยพยายามวิ่งหนีแล้วไปนอนแกล้งตายอยู่
คือเคราะห์ดีมากนะคะกระสุนที่ยิงมาเนี่ยเฉียดแก้มไปนิดเดียว
และกระสุนไปถูกรถที่จอดอยู่
จากนั้นผู้ก่อเหตุเห็นแบบนี้
ไม่แน่ใจว่าตัวเองก่อเหตุฆ่าไปกี่คน

ตกใจค่ะซดยาฆ่าแมลงเข้าไปแล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะคะ
ตำรวจคาดว่าสาเหตุค่อนข้างชัดเจน
ปัญหาในครอบครัวค่ะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ย

แล้วก็กลับมาพยายามง้อขอคืนดีแต่ว่าไม่สำเร็จ
อย่างไรก็ตามชุดสืบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ตอนนี้ก็พยายามที่จะติดตามตัวเป็นห่วงมากที่สุด

กินยาฆ่าแมลงเข้าไปอาการเป็นยังไงบ้าง
เมื่อสักครู่จะเห็นภาพคือขวดเนี่ยโดนทิ้งเอาไว้ด้วยคือ
คงดื่มไปหมดขวดเลยก็ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ